ท่านผู้ชมครับเรื่องของคนหลงป่าเนี่ยยังมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย นะนี่หามาสี่วันนะครับ ค่ะ
สี่วันยังไร้วี่แววครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังระดมกำลังค้นหากันอยู่นะครับ
แต่ทีนี้เนี่ยในพื้นที่ที่กำลังหากันอยู่เนี่ยเขาไปเจอกลิ่นลักษณะคล้ายกับ
กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ไม่รู้ว่าจะใช่ไม่ใช่อย่างไรนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปต่อตามตามกลิ่นขึ้นไปนะครับ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้สี่วันยังไม่เจอผู้ที่หลงป่าเข้าไปชื่อนายเพียง
นามสกุลชัชวานนะครับอายุหกสิบสี่ปีแต่ว่าในเพียงคนนี้
เขาเป็นผู้พิการด้วยนะครับมีอาการป่วยทางประสาท
แล้วก็หูหนวกด้วยพูดไม่ชัดด้วยเข้าไปในป่าเมื่อสี่วันที่แล้ว
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาตินายุงจังหวัดเลยเนี่ยเข้าไปหาของป่านะครับ
เข้าไปกับสุนัขสองตัวค่ะเขาเอาสุนัขเข้าไปด้วยนะครับ
แถวนี้เป็นป่าสมบูรณ์อยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านของเขานะครับ
อ่าเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาตินายุงน้ำสม
ตำบลเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลยทีนี้พอหายไปตั้งแต่สี่วันที่แล้วอะนะ
กับสุนัขสองตัวเนี่ยที่ในเพียงเข้าไปเย็นเมื่อวานนี้
สุนัขสองตัวที่ไปกับในเพียงเนี่ยมันวิ่งกลับมาที่บ้าน อืม
นี่ฮะ เจ้าแดงกับหมูหันนะเป็นตัวเมียทั้งคู่
มันกลับมานะฮะ ซึ่งเจ้าแดงเนี่ยเขาเป็นแม่
ส่วนหมูหันเนี่ยเป็นลูกของแดง แต่เจ้าของของมันคือในเพียง
ไม่ได้กลับมาด้วย นี่ครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่าก็คงจะยังหลงป่าอยู่แล้วหาทางออกไม่ได้หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คือถ้ามาทำไมถึงไม่ได้มาด้วยกันค่ะเนี่ยนะฮะ
หรือว่าหลงกันไปพลัดกันไปทั้งคนทั้งสุนัขตั้งแต่ในป่า หรือว่า เกิดอะไรกับในเพียง
ถึงออกมาแต่สุนัขป่าที่ในเพียงเดินเข้าไปเนี่ยนะครับ
แล้วไปหลงอยู่สี่วันตอนนี้นะครับเป็นป่าฝนนะ
ในเขตพื้นที่อุทยานนายุงเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอปากชมจังหวัดเลย
กับอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะครับส่วน บ้านของในเพียงที่หลงป่าเนี่ย
เขาก็อยู่แถวแถวหมู่ห้าตะบนเชียงกลมอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ
ห่างจากบ้านไปสักห้าหกกิโลเมตรนะฮะตรงจุดที่เป็นผืนป่าที่เขาเดินเข้าไปหาของป่า
วันนี้เราไป ที่บ้านของนายเพียงนะครับ บ้านของเขาเป็นบ้านไม้ครึ่งปูนครึ่งไม้นะ
อ่าเป็นบ้านสองชั้น มีญาติพี่น้องมากางเต็นต์อยู่สองหลังที่หน้าบ้าน
มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาตินายุงกับหน่วยกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านสองร้อยกว่าคน
เตรียมอุปกรณ์แสงสว่างเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะออกค้นหา
ใช้รถไถพ่วงสามคันรถอีแต๊กอีกห้าคัน รถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้ออีก
ขึ้นไปยอดภูเขาแก้วซึ่งอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้าน
เพราะคาดว่าในเพียงอาจจะหลงป่าอยู่จุดนั้น ญาติญาติก็เอาเครื่องเส้นไหว้ขึ้นไปด้วย
ไปขอเปิดทางกับเจ้าที่เจ้าทางนะฮะ ก็ ไปตามจุดต่างที่คาดว่าจะเจอฮะ
แต่ไม่เจอนะฮะฝนตกปล่อยทั้งวันนะครับ
น้องสาวของในเพียงอายุห้าสิบเก้าแล้วครับชื่อนางก้อนคำนะ
ตัวในเพียงเนี่ยเขาอายุหกสิบสี่บอกว่าพี่ชายป่วยทางประสาทแล้วก็หูหนวกพูดไม่ชัด
ปกติจะไม่เข้าป่ามานานแล้วนะ แต่ว่าบอกที่บ้านว่าจะไปนาท้ายหมู่บ้าน
สักประมาณหนึ่งกิโลเมตรที่ไกลออกไปเมื่อเช้าสิบหกพฤษภาคม
ก็ไปกับสุนัขสองตัวคือเจ้าแดงกับเจ้าหมูหันนะสองตัวนี้มันกลับมาก่อน
แต่ว่าในเพียงเนี่ยไม่กลับมานะครับผ่านมาสี่วันยังหาไม่เจอ
คิดว่าต้องหลงป่าแน่หาทางออกไม่ได้นะอาจจะเดินไปเรื่อยในป่าสวนยาง
แล้วก็ป่าเขตอุทยานนายูง น่าจะเข้าไปลึกสักห้าหกกิโลเมตรนะครับ
ที่สำคัญคือในเพียงไม่มีอาหารไม่มีน้ำติดตัวไปด้วย
ตอนนี้ญาติญาติเป็นห่วงมากไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
แกก็ไปแกบอกว่าจะไปไปนาไง ค่ะไปนาแล้วก็แกก็ไม่กลับบ้านเลยอะค่ะ
มีเถียงนาแต่แกไม่ไปเถียงนาเลย แล้วที่เถียงนานี่มีร่องรอย อะไรของแกบ้างไหมครับ
ไม่มีเลย ค่ะ แต่ทางทางบ้านคาดว่าหลงป่าแน่นอน ค่ะ
ตอนที่แกเข้าไปนี่มีสุนัขสองตัวด้วย ค่ะ มีสุนัข
แล้วสุนัขสุนัขก็กลับมา แต่คนไม่กลับ
วันนี้ญาติของในเพียงนะครับก็ไปทำพิธีขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูนะฮะบางช่วงบางตอนที่ได้ทำพิธีกัน
พูดบ่ดีเว้าบ่ดีผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตบัดกรรมข้อขมาโพธ
หลายๆเออให้หบให้พอไปห้าใดก็ได้
ขอให้สรุปว่าพ่อแม่นพ่อมีชีวิตอยู่หรือบ่มีชีวิตก็
ขอให้สลบพ่อ มาเนี่ยผู้ค้ามาข้อขมาแล้ว
ขออนุญาตบัตรกรรมที่ทางประการใดก็ได้
นี่ฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขติก็ตามไปด้วย
อ่าก็ถามว่าเอ๊ะทำไมมาทำตรงจุดนี้นะครับ
สมองซึ่งเป็นญาติของนายเพียงบอกว่าก็มีหมอดูที่เขา
อ่าเคารพนับถือเนี่ยแนะนำมาบอกว่าจุดที่ในเพียงเดินหลงป่าอยู่เนี่ย
แล้วมองไม่เห็นกันเนี่ยน่าจะเป็นแถวแถวเนี้ยอืม
จะไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรเข้านะครับก็เลยถูกบังตา
ซึ่งญาติในเพียงที่มาทำพิธีบอกว่าตัวเขาก็เคยหลงป่าแถวนี้นะครับ
เหตุที่เดินหลงป่าเพราะว่าตอนนั้นไปเหยียบเครือสาวหลงอ่า
ที่ก็เรียกเครือเถาหลงเครือเขาหลงเนี่ยแต่แถวเนี้ย
เขาเรียกเครือสาวหลงชาวบ้านบางคนก็เรียกผมนางไม้

ฝันว่านางมาอย่างนั้นอย่างนี้มาหาเราคนสวย มาหาเรา มาหาเรายังไง
แล้วมาชวนคุยยังไงไหมครับ มาชวนคุยแบบว่า เออ
จะไปอยู่นำ ไปด้วยไหมอย่างนั้นอย่างนี้อะ อยู่ด้วย
เราไปไหมครับเราต่อเขาไปไหมครับ ทำไมครับผม ไม่ไปผมไม่ไป
เพราะว่าผมมีแฟนอยู่แล้วผมมีครอบครัวอยู่แล้ว
ส่วนมากจะเป็นนางไม้มาชวนไปอยู่ แล้วก็บางบางทีก็มีคนแบบใหญ่ดำพึกมาเลย
ร่างใหญ่ดำครับ ครับมาขอบุหรี่สูบ ครับ ผมก็
พอตื่นมาผมก็ม้วนให้เลยผมก็พูดไป
อันนี้ที่เขาเคยฝันตอนหลงป่านะ
ภรรยาของในเพียงนะครับคือนางขานเนี่ยก็
วันนี้ก็มาตามหาสามีนะครับพาเจ้าแดงกับเจ้าหมูหันมาด้วยนะ
อืมอ่าหลังจากที่มันเข้าไปกับสามีแล้วก็มันออกมาก่อนนะ
นางขานเนี่ยเขาบอกว่ามีหมอดูบอกว่าให้พาสุนัขสองตัวนี้ไปด้วย
เพราะว่ามันจะรู้ว่าเจ้านายมันอยู่ตรงไหนค่ะ
ก็พาไปเดินตามหากันอยู่สักประมาณชั่วโมงกว่าก็ไม่เจอฮะวันนี้ไม่เจอนะครับ
ก็กลับมาแล้วออกมาแล้วนะครับนางขานบอกว่าตอนนี้ก็ทำใจแล้วคิดว่าสามีอาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
เนื่องจากอายุหกสิบสี่ก็อายุเยอะแล้วอืม
ที่สำคัญสามีต้องกินยารักษาโรคประสาทเป็นประจำอ่า
ไม่มียาอะไรติดตัวไปด้วยเมื่อคืนนี้เธอก็ฝันว่าไปงานศพงานหนึ่งนะ
แล้วคนเนี่ยใส่ชุดดำกันหมดนะครับเว้นแต่ตัวเธอเท่านั้นไม่ได้ใส่ชุดดำ
เธอก็เลยคิดว่าสามีอาจจะเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยไปสั้นฟันนะไปแล้วเห็นใส่ชุดดำเบิดทุกคน
ใส่สุดแป๊กแต่ยายนี่ผู้เดียวคิดว่าว่ารอดแล้วฟันอย่างนี้นะ
นายกิติชัยคะอังกุหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
ยุงน้ำสมบอกว่าหลังจากที่ได้ระดมกำลังค้นหากันอยู่สี่วันนะครับ
ยังไม่เจอในเพียงนะครับแต่ว่าวันนี้ มันมีหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่ง
ก็คือมีกลิ่นคล้ายซากศพ แถวบริเวณหน้าผายอดภูเขาแก้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะส่งทีมไปพิสูจน์ว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นกันเนี่ย
มันจะคือซากศพของมนุษย์หรือว่าซากศพของสัตว์
ถ้าเป็นซากศพมนุษย์จริงจะเป็นใครเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ต่อ
วันนี้ก็ยุติการค้นหาไปก่อนนะฮะตอนนี้ก็สี่วันแล้วพรุ่งนี้ก็เข้าวันที่

แต่ละชุดก็จะได้ ได้ร่องรอยอะไรต่างมานะครับอย่างอย่างชุดชุดนี้สองชุดนี้ได้กลิ่น นะครับได้
ได้กลิ่นกลิ่นกลิ่นเหมือนเหมือนกับสาบอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ฟันทงว่าเป็นอะไรนะครับ

เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ค่ะ